วันนี้นะคะบ่ายสองโมงก็จะทราบแล้วนะคะว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดี
ได้สิบล้านบาทนะคะในการทายผลปรายศนียบัตร
ผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
นำคุณผู้ชมมาที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโกดังเจ็ดนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับ
เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะทราบว่า
ใครจะเป็นผู้โชคดีในการได้รับเงินสดสิบล้านบาท
จากกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพัน

ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าบรรดาเจ้าหน้าที่
ต่างช่วยกันจัดเตรียมความพร้อมในทุกด้าน

รวมทั้งฝ่ายไอทีที่นำคอมพิวเตอร์มาช่วย

ป้องกันการได้รางวัลที่ซ้ำซ้อนกันครับ
ส่วนแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงาน
ประกอบด้วยตัวแทนจากผู้ใหญ่ใจดีสิบสองท่าน
ที่ร่วมกันจัดโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ
พร้อมด้วยดารานักแสดงมากมายครับ
ซึ่งตามกำหนดการเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
นายจิลส์การชงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย

ก่อนจะเป็นผู้จับรางวัลที่หนึ่งรางวัลเงินสดสิบล้านบาทครับ
ต่อด้วยรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทจำนวนสิบรางวัล
จากกองปรายศนียบัตรทั้งสิบกอง
โดยมีแขกผู้มีเกียรติและตัวแทนสปอนเซอร์เป็นผู้จับรางวัลครับ
นอกจากรางวัลเงินสดแล้วยังมีรางวัลพิเศษจากสปอนเซอร์เสริมอีก
จำนวนสี่สิบรางวัลและรางวัลพิเศษ
โดยสามเที่ยวบินภายในประเทศไปกับจำนวน เจ็ดสิบแปด รางวัล
รางวัลละสองที่นั่งครับ

ใครจะเป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
ครั้งนี้ได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ซึ่งทันทีที่รู้ผลว่าใครเป็นผู้โชคดี
ก็จะรีบรายงานกลับไปให้ทราบโดยทันทีครับ
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโกดังเจ็ดสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ

และคุณจะได้รู้ว่าหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับ สิบ ล้านบาทวันนี้เป็นใครค่ะ